แต่มันเป็นเรื่องสำคัญเป็นปัญหาสังคมนะคะ
คนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

มีค่าแรกเข้ามีค่าดูแลรายเดือน
ผู้ประกอบการแจ้งเจ้าหน้าที่ตลบหลังให้ไปจับ

หนึ่งในคนที่ก่อเหตุเป็นตำรวจ
เป็นดาบตำรวจเป็นตำรวจท่องเที่ยว

นายไหนก็ไม่รู้ขอโทรหานายก่อน
ไปดูบรรยากาศตอนจับกันอีกทีนึงค่ะ
อย่าขัดขืนไอ้น้องอย่าขัดขืน
พี่ผมคุยกับนายอยู่แป๊บนึง ไม่เอาพี่

เดี๋ยวดูซ้ำกันอีกทีแบบเต็มเลยค่ะ

ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ร่วมกับตำรวจสพบังใหญ่นะคะ
ไปจับกลุ่มคนที่แอบอ้างว่าเป็น
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง

นี่คือในพื้นที่อำเภอบางใหญ่นนทบุรีนะคะ
ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
คือนัดรับเงินหนึ่งแสนบาทนะคะ
นัดรับเงินจากสถานประกอบการนะคะ

ตอนแรกไม่ยอมรับเงินในร้าน

นี่ให้โยนเงินใส่รถ
พอรับเงินปุ๊บเจ้าหน้าที่ล้อมจับเลย
เขาก็พยายามจะหนีกันนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยหนีไม่รอดถูกรวบตัวได้สองคน
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเออน่าตกใจเหมือนกันนะคะ

ดาบตำรวจภูวเมธิรันวงวราดล
สังกัดตำรวจท่องเที่ยวกรุงเทพ
อีกหนึ่งคนคือนายมานัดสุขสมค่ะ

ดาบตำรวจภูวเมฆพยายามจะบอกว่า
ขอโทรหานายก่อนขอโทรหานายก่อน

ไม่รู้จะโทรหานายคนไหนโทรหาใครอะพี่อุ๋ย

จริงบอกชื่อมาก็ดีนะคะเผื่อขยายผลไปจับด้วย

คือปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะมีผู้ประกอบการสถานบันเทิง
ในพื้นที่นนทบุรีเขาถูกเรียกรับเงินตั้งแสนนึงนะคะ
คือกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้
โทรหาผู้ประกอบการผับบาร์ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
อ้างว่าเป็นฝ่ายปกครองชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง

ค่าเปิดตัวดูแลครั้งแรก
รายเดือนต้องจ่ายเดือนละ สี่พัน บ้าง สามพัน บ้าง
ร้านไหนไม่จ่ายโดนจับโดนปิดร้าน
ผู้ประกอบการเขาก็กลัวหลายรายยอมจ่ายไปแล้วนะคะ
สุดท้ายเขาทนไม่ไหวแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะเลยซ้อนแผน

ทีนี้ค่ะมันมีคนที่บอกว่าเป็นคนบงการในแป๊ะค่ะ

ในแป๊ะอะค่ะพี่อุ๋ยเดี๋ยวลองลองฟังเสียงตรงนี้นิดนึงนะคะ
เป็นเสียงการคุยกันระหว่างผู้ประกอบการสถาน บันเทิง กับในแป๊ะ ซึ่งทางเข้าที่ผมบอก

เข้าใจครับพี่ครับครับ เออนี่ฉันก็พูดในฐานะ
เองรีบเคลียร์แล้วเดี๋ยวไอ้นี่ก็เดี๋ยวโทรมาบอกพี่

ชื่อมันทั้งหมดกี่ล้านยี่สิบหรือเปล่า
มาณเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสรุปให้ผู้กองเขาดีกว่าครับ

เนี่ยมันต้องขยายไปให้ถึงตรงนี้เนาะคุณผู้ชม
ในแป๊ะคือใครอะส่งให้นายนายคือใคร
ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าที่สภ.บางใหญ่นะคะ
ผู้ต้องหาสองรายยังถูกควบคุมตัวอยู่ค่ะ
รถเก๋งสองคันที่ใช้ในการก่อเหตุก็จอดไว้ที่สพบังใหญ่
รถตำรวจท่องเที่ยวอะค่ะเป็นรถตำรวจจริงที่เมื่อวันพี่อุ๋ยยังทักอยู่เลย
ว่าเอ๊ะทำไมปลอมรถได้เหมือนมาก เหมือนมากเลยนะ
คือรถที่ใช้งานจริงแหละแต่เอามาก่อเหตุ
ดาบตำรวจภูวเมฆเอารถของตำรวจท่องเที่ยวมาก่อเหตุนะคะ

รถนิสสันซันนี่สีทองกระจกซ้ายด้านหน้าด้านหลังถูกทุบจนแตกค่ะ ครับ
สองคนเคร่งเครียดเลยค่ะทีมข่าวพยายามจะถามดาบตำรวจภูวเมศ
ว่าไปเรียกเก็บสวยจริงไหม มีใครโยนเงินเข้ามาในรถยังไง
เขาปฏิเสธเขาไม่ตอบนะคะ ถามต่ออีกทำครั้งแรกหรือเปล่า
เนี่ยคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราเห็นไหมคะยืนอยู่ข้างเดินตามอยู่
เขาก็ไม่ตอบเดี๋ยวลองดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ
เขาบอกเขาโยนเงินใส่รถเราจริงไหมพี่ พูดได้นะพี่ตอนเนี้ย เขาโยนเงินใส่รถเราหรือว่าเราไปเรียกรับเงินจริงๆไหมฮะ ไม่เคยเรียกเลย ผมไม่เคยเรียกครับ ไม่เคยเรียกครับ แล้วเมื่อคืนเราไปทำอะไรอะคะ แล้วเมื่อคืนเราไปทำอะไรคะ หรือว่ายังไงพี่ เราทำคนเดียวหรือว่าเรามีคนสั่งเราทำเลยครับ ปกติเราไปเก็บสวยที่ร้านแบบนี้บ่อยเหรอคะ ไม่เคยเก็บ แล้วเมื่อคืนไป ไม่เคยเก็บ
ทำไมคะ เราอยากพูดอะไรหน่อยไหมใน
นะที่เราเองก็เป็นตำรวจแต่ถูกจับแบบ
เราเคยทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วอะ เอาเงินให้แว่นแว่นคือไหน แว่นไหนครับ นายแป๊ะนี่คือใครอะคะพี่คะพี่รู้จักแป๊ะไหมคะ เห็นไหมคะนักข่าวพยายามจะถามว่าแป๊ะคือใครอะคะ
พี่รู้จักแป๊ะไหมคะ เพราะว่ามันมีคลิปเสียงที่แป๊ะคุยกับผู้ประกอบการสถานบันเทิงแล้วก็เรียกรับเงินนะคะ
คาดว่าจะเป็นคนบงการเนี่ยค่ะแป๊ะไหน
นี่นะคะผู้ต้องหาอีกคนค่ะนายมานัทก็ไม่ยอมเปิดปากพูดอะไร
ร่วมขบวนการด้วยครับพี่ มีใครสั่งให้เราทำไหมครับ หรือว่าเราตัดสินใจทำเองครับพี่ตอนนี้ความรู้สึก
ก็ไม่ตอบทั้งคู่นะคะดาบตำรวจภูวเมฆก็ไม่ตอบนายมานัทก็ไม่ตอบ
วันนี้มีญาติของดาบตำรวจภูเมฆพร้อมด้วยทนายความมาที่โรงพัก

ประกันตัวสองแสนบาทแล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าขอยืนยันว่าดาบตำรวจภูวเมธถูกหลอกให้ไปรับเงิน
จริงไม่ได้ไปเรียกเงินอะไรเลยเงินหนึ่งแสนถูกยัดใส่มา

ก็บอกว่ามีผู้สั่งการค่ะชื่อแว่นค่ะ

ก็ทางทนายความบอกว่าเชื่อว่าน่าจะได้ประกันตัวนะ
ส่วนมานัทเป็นคนรู้จัก
ทนายความบอกว่าการจับในครั้งนี้มันแรงเกินไปหรือเปล่า
เขาไม่ได้จะหลบหนีสักหน่อย
ฟังเสียงคนใกล้ชิดดาบตำรวจภูเมฆนะคะที่พยายามจะมาประกันตัวกันด้วยค่ะ
มีเพชรสวยแหละแต่เขาไม่ได้เขาเพิ่งจะเริ่มมาอยู่ที่นี่

คุณผู้ชมคะรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวในฐานะโคศก
บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวออกมาบอกว่า
มันทำลายภาพลักษณ์จริง
สร้างความไม่พอใจกับประชาชน
กรณีเรียกรับผลประโยชน์จากสถานบันเทิงในพื้นที่สภ.บางใหญ่มันเรื่องใหญ่นะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็เลยยอมรับว่า

ก่อนหน้านี้ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ดาบตำรวจภูเมฆ
ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตำรวจนครบาน สี่ถึงหก กรุงเทพ
ก็คือในพื้นที่สนประเวทบังรักษ์ทองหล่อ
ดาบตำรวจภูเมฆเอารถยนต์สายตรวจของตำรวจท่องเที่ยว
ไปก่อเหตุถึงพื้นที่สพบังใหญ่
ไปกับนายมานัดสุขสมเป็นชาวสุพรรณบุรี
แล้วถูกรวบตัวพร้อมเงินของกลางอันนี้มันเรื่องใหญ่
ต้องมีการดำเนินการเดี๋ยวดูตอนที่มีการแถลง วันที่เจ็ดนะครับเย็นวันนั้นมีการปล่อยแถวมีการกำชับกำชามีการสั่งการให้มีการออกตรวจพื้นที่จริงแต่เพียงแต่ว่าการตรวจพื้นที่ไทยที่จะตรวจในพื้นที่ตัวเองก็กลับออกไปต่อออกไปตรวจนอกพื้นที่เท่านั้นเองครับเราจะถือ
โอกาสนี้นะครับว่าถ้าเนื้อไหนร้ายก็โอกาสที่จะเป็นอันดีที่เราจะต้องกำจัดเนื้อร้ายนั้นออกเพราะคำสั่งของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชัดเจนแล้วนะครับว่าให้ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยว่า
เราเกรงว่าการมีตำแหน่งแห่งของตำบลที่อยู่ในราชการเนี่ย

ยังครับก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนนี่ครับ แต่ให้ออกไว้ก่อน ให้ออกไว้ก่อนครับ

เราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เราจะ นำความเชื่อมั่นและความศรัทธา
ของพี่น้องประชาชนของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ

อย่าลืมนะครับว่าอีกครั้งหนึ่งครับว่า
อยากจะร้องเรียนตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
อยากจะร้องเรียนตำรวจท่องเที่ยวหรืออยากจะแจ้งความประสงค์อะไรก็แล้วแต่

คุณผู้ชมค่ะนี่ภาพนี้
โศกกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวยกมือไหว้ขอโทษประชาชน

ประวัติของดาบตำรวจภูเมฆหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ก็ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่สังกัดตำรวจท่องเที่ยวสองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ
ตอนนี้อายุสามสิบแปดรับราชการตั้งแต่ปีห้าสามก็สิบสองปีแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวที่พัทยาชนบุรี
ถูกย้ายเข้ากรุงเทพเมื่อต้นปี
ตอนแรกมาทำหน้าที่สายตรวจแล้วก็ถูกย้ายให้ไปทำหน้าที่ธุรการ เมื่อสิบเอ็ดมีนาคม ครับ
จนมิถุนายนตำรวจท่องเที่ยวติดโควิด สิบเก้า กันเยอะ
ปรับเปลี่ยนกำลังพลเลยอนุญาตให้ดาบตำรวจภูเมฆกลับไปทำหน้าที่ค่ะ
ก็เลยเป็นโอกาสให้เอารถสายตรวจของเจ้าหน้าที่ไปแอบอ้างก่อเหตุไงคะ นี่ไงคะอืม
ถามว่าเอารถไปได้ยังไงเนี่ยเขากลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิมจากที่ทำธุรการ

การโยกย้ายเข้ามากรุงเทพทำหน้าที่ธุรการเนี่ยค่ะ
มันทำให้เห็นว่าจริงแล้วผู้บังคับบัญชาน่าจะเห็นถึงความผิดปกตินะคะ
มีการย้ายย้ายเข้ามาในกรุงเทพแล้วย้ายให้ไปทำธุรการ
ไม่ได้ลงปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามอะ
ดังนั้นจากเหตุการณ์นี้บทลงโทษจะเป็นยังไงสองส่วนนะคะ
ส่วนแรกคดีอาญา นายมานัสจำเลยที่หนึ่งถูกแจ้งข้อหาแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานกระทำการ
เป็นเจ้าพนักงานโดยไม่มีอำนาจ
ร่วมกันข่มขืนใจให้กระทำการใดหรือไม่กระทำการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และร่วมกันกันโชคทรัพย์
ส่วนดาบตำรวจภูเมฆถูกดำเนินคดีข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ข้อหาร่วมกันข่มขืนใจให้กระทำการหรือไม่กระทำการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย

อันนี้โทษก็หนักนะคุณผู้ชมโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต
อันนี้คือโทษทางคดีอาญานะคะแล้วก็ข้อหาทางอาญา
ทางวินัยล่ะคะดาบตำรวจภูเมฆจะโดนอะไรบ้าง
ก็เบื้องต้นตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงค่ะ
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะแล้วก็จะเร่งสอบให้เร็วที่สุด
เพื่อลดข้อคอรหาที่กลัวว่าวงการตำรวจด้วย
ตำรวจก็ฝากบอกมาว่าไม่ช่วยเหลือกันนะ
เป็นไปตามขั้นตอนนะคุณผู้ชมนะคะ
วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปที่สถานบันเทิงที่เกิดเหตุ
อยู่ริมถนนกาญจนาพิเศษแถวบางใหญ่นะคะ
ร้านอยู่ระหว่างทำความสะอาดเก็บของในร้าน
จุดเกิดเหตุเป็นลานจอดรถของห้างสรรพสินค้า

ทีมข่าวไปคุยกับพนักงานรักษาความปลอดภัย

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถตำรวจท่องเที่ยวขับเข้ามาก่อน

ไม่ทันเห็นว่าคนขับลงจากรถหรือเปล่า

ทำไมตำรวจมาจับตำรวจด้วยกันเอง
นี่รอปภบอกผมก็งง

น้องที่ป้อมก็บอกพี่คนร้ายพี่คนร้าย

แล้วก็รถนิสสันโดนทุบกระจกตรงนู้น

ตกใจกันมีใครถ่ายคลิปถ่ายรูปไว้บ้างไหมฮะ เอ่อมี
คนกลางคืนเขาถ่ายไว้แต่เขาไม่อยู่แล้วเขากลับบ้าน

ใช่ ปล่อยคงปล่อยคลองปลงปลัดมากันเต็มหมดเลย

ทีนี้ก็เหลือขยายผลต่อในแป๊ะที่มีคลิปเสียงเรียกรับเงินคือใคร
แว่นที่ทางคนใกล้ชิดดาบตำรวจภูเมฆกล่าวอ้างว่าแว่นชวนไปแว่นหลอกไปไปรับเงินคือใครมีตัวตนหรือเปล่า
หรือว่าร้านไหนเคยไปจ่ายลักษณะแบบนี้ กับอุ๊ยสองคนนี้เลยเนี่ย ลองไปให้ข้อมูลเพิ่มหน่อยนะฮะ ค่ะ อืม นะคะ